คุณผู้ชมครับจากเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
หน้ากองสลากที่ลานจอดรถนะฮะ
กรณีที่แม่ค้าที่ถนนเข้าสาร
เอาเงินไปเก็บที่รถและกำลังจะขับรถออกจากพื้นที่
ปรากฏว่าถูกโจรสวมชุดซาฟารี
เข้ามาทำร้ายร่างกายทั้งใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตเธอ
รวมถึงถือว่าเป็นการปล้นโหดด้วยนะคุณนะ

จากกรณีที่นางอำพรพันธ์แดงอุไรอายุ ห้าสิบสี่ ปี
เป็นแม่ค้าขายผัดไทยย่านถนนเข้าสาร
ถูกคนร้ายเป็นชายสูงอายุใส่ชุดซาฟารี
ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าเข้าจี้
แล้วก็ชกต่อยเธอเข้าที่ใบหน้าหลายครั้ง

ค้อนทุบบริเวณด้านหลังจนเธอได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วคนร้ายก็เอากระเป๋าคาดเอว
ซึ่งภายในมีเงินสดมี สี่หมื่น บาท
ก่อนจะวิ่งหลบหนีไปทางถนนราชดำเนิน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถสำนักงาน
ลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งเก่าตรงราชดำเนินนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่ แปด สิงหาคม
ผู้ได้รับความเสียหายก็ถือว่าเป็นแม่ค้าที่สูงอายุแล้วเหมือนกันนะฮะ
ลูกชายบอกโอ้โหทำไมโจรมันถึงโหดร้ายขนาดนี้
มาทำแม่ปางตายขนาดนี้
กะจะเอาให้ตายเลยหรือยังไงนะครับ
หลังเกิดเหตุพลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจ ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งสั่งการให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณเกิดเหตุแล้วก็ใกล้เคียงนะครับจนพบว่า
มุ่งหน้าไปทางอนุสวรีประชาธิปไตยนะครับ
แล้วก็เรื่องนี้เองนะครับก็ได้ดูเรื่องของรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ขึ้นรถแท็กซี่และรถแท็กซี่ไปส่งที่ไหน
อกจากนี้กล้องวงจรปิดยังสามารถจับภาพบริเวณทางเข้าลานจอดรถ
พบผู้ต้องสงสัยในรูปภัณฑ์สันธารเหมือนกับที่ผู้เสียหายให้การ
โดยคนร้ายสวมชุดซาฟารีผมเกลียนสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

ขณะที่ผู้เสียหายเองนะครับกำลังเอาเงินไปเก็บ
แล้วก็ขึ้นรถสตาร์ทรถกะจะกลับบ้านแล้ว
ขณะนั้นก็ถูกคนร้ายเข้าปองร้ายแล้วก็ทำร้ายนะครับ
ทั้งนี้เองมีรายงานออกมาเมื่อวานนี้ตอนเย็น
ชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
แล้วก็ชุดสืบสวนสนชนะสงคราม
ได้จับกลุ่มนายศักดิ์สิทธิ์เอี่ยมชวีอายุ ห้าสิบสอง ปี

ขณะหลบหนีไปกบดานที่บ้านพักแห่งหนึ่งย่านบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
จากการสอบสวนเบื้องต้นเจ้าตัวรับสาภาพ
ส่วนสาเหตุบอกว่าต้องการทรัพย์สินของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีนี้

ที่กองบัญชาการตำรวจนครบานเพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจเหลือเกินนะครับ